แต่คนที่ทำออกมาแล้วเกิดการผิดพลาด

มีการนำเสนอข่าวในประเด็นดังกล่าวก็บ่อยครั้งเหมือนกัน
ล่าสุดนะคะทางแพทย์ศัลยกรรมตกแต่งโรงพยาบาลขอนแก่น
ก็ออกมาเตือนนะคะหญิงสาวที่ต้องการทำศัลยกรรมเสริมหน้าอกเนี่ยนะคะ
ต้องระวังเลือกคุณหมอให้ดี
เลือกสถานที่ที่จะไปทำให้ดีให้ปลอดภัยให้มีใบรับรอง
เพราะว่าเกิดเหตุการณ์ที่ทำแล้วผิดพลาดเกิดขึ้นค่ะ
ในแพทย์ธานินหอมปลื้มแพทย์ศัลยกรรมตกแต่งกลุ่มงานศัลยกรรมโรงพยาบาลขอนแก่น
เปิดเผยนะคะว่าทางโรงพยาบาลได้รับคนไข้เป็นผู้หญิงอายุ ยี่สิบสี่ ปี
เข้ารับการรักษาตัวที่แผนกศัลยกรรม
หลังจากเกิดอาการช็อกมีเลือดคั่งบริเวณที่ผ่าตัดเสริมหน้าอกด้านขวา
คุณหมอก็เลยให้เลือดให้น้ำเกลือ
แล้วก็ต้องผ่าตัดเอาเลือดที่คั่งออกจากหน้าอก
จากนั้นก็เย็บแผลกลับคืนเหมือนเดิม
จากการตรวจสอบประวัติคนไข้นะคะ
พบว่าคนไข้ที่เสริมหน้าอกที่คลินิกแห่งหนึ่ง
บริเวณถนนบ้านก่อใกล้กับมหาวิทยาลัยเอกชนชื่อดัง
คือไปเสริมหน้าอกที่คลินิกแห่งนี้
แต่ขณะที่เจ้าหน้าที่ฉีดยาชาก่อนจะนำซิลิโคนใส่เข้าไป
ระหว่างการศัลยกรรมคนไข้เจ็บอยู่ตลอดเวลา

คือเจ็บตลอดเวลาเลยแล้วพอหลังจากเสริมหน้าอกเสร็จเรียบร้อย
คนไข้กลับไปพักที่หอพักหน้ามืดเลยค่ะ
เพื่อนต้องรีบนำส่งโรงพยาบาลต่อมาแพทย์ก็เลยพบว่ามีเม็ดเลือดต่ำ
ต้องส่งต่อไปรับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลขอนแก่น
ทางโรงพยาบาลขอนแก่นก็เลยเตือนมา
สำหรับใครที่จะไปทำศัลยกรรมเสริมหน้าอกแบบนี้เนี่ย

ที่โรงพยาบาลขอนแก่นก็เลยล้างแผลให้
ให้ยาปฏิชีวนะอาการก็ค่อยดีขึ้นอย่างต่อเนื่องนะคะ
กระทั่งออกจากโรงพยาบาลไปในวันที่หกกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา

เรื่องของการทำศัลยกรรมเนี่ยต้องดูให้ดี
คลินิกที่มีแพทย์เฉพาะทางเท่านั้น
แล้วก็เดี๋ยวนี้เนี่ยเวลาเห็นชื่อคุณหมอ
ในการทำศัลยกรรมตกแต่งสามารถเข้าไปตรวจสอบกับทางแพทยสภาได้
มีเว็บไซต์ของแพทยสภาให้ตรวจสอบว่าชื่อคุณหมอคนนี้
ได้รับการรับรองในการทำศัลยกรรมตกแต่งหรือไม่ค่ะ
ต้องตรวจสอบก่อนเพราะว่าผลข้างเคียงที่ออกมา
ถ้าหากเกิดผลไม่ดีในลักษณะแบบนี้เนี่ย
คือนอกจากจะไม่สวยสมใจหวังแล้วก็ยังเกิดผลเสียผลข้างเคียง
แล้วก็อาจจะแย่กว่าเดิมเป็นไปได้นะคะ